ส่วนช่วงแรกเราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์
เครื่องบินเล็กตกเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นๆที่ผ่านมา

ล่าสุดในวันนี้ครับคุณผู้ชมมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
หลังจากที่ได้มีการชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูผลชนะสูตรพร้อมกัน
และบรรดาครอบครัวของผู้เสียชีวิต
วันนี้ก็มารับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ครอบครัวของนายศิราวุฒิเตียวประเสริฐ
นักบินผู้ช่วยที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินเล็ก
ประสบอุบัติเหตุตกในคลองลำเกาะเหลาย่านลำผักชีเมื่อวานนี้
วันนี้ก็เดินทางไปติดต่อขอรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจครับ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์

ญาติยอมรับบอกว่ายังทำใจไม่ได้
กับการสูญเสียอย่างกระทันหันที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกด้วยนะครับว่า นายสราวุธเนี่ยนายศิราวุธซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนั้นปกติแล้วก็คือเป็นคนร่าเริง มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ในอาชีพนักบินอย่างมาก ในคืนก่อนเกิดเหตุ แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
รู้สึกว่าตัวเองนอนไม่หลับก็เลยส่งไลน์ไปหาลูก
บอกว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครอง และก็คิดว่าลูกชายนั้น
คงจะหลับไปแล้วนะครับจนกระทั่งมาทราบภายหลังว่า
เกิดเหตุการณ์ก็คืออุบัติเหตุเครื่องบินเล็กประสบเหตุตก
และลูกชายก็เสียชีวิต ในขณะที่ผลการชนะสูตรศพนะครับ
คุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ก็รายงานผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพนายศิราวุฒิ
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
พบว่ากระโหลกศีรษะแตกซี่โครงหักหัวใจ
และเส้นเลือดใหญ่ก็ฉีกขาดซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิต
ส่วนผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
รวมไปถึงการตรวจหาสารแปลกปลอมภายในกระเพาะอาหาร
คาดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยคือประมาณเจ็ดวัน

คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของท่าอากาศยานในราชอาณาจักร
กระทรวงคมนาคมพร้อมกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบาลลำผักชี และตัวแทนจากบริษัท
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพความเสียหายของเครื่องบินครับ
เบื้องต้นพบว่าส่วนหน้าและปีกของเครื่องเสียหายมากที่สุด
ดังนั้นต้องเป็นภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
ในการที่จะเก็บหลักฐานเพื่อพิสูจน์ซากอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วย
ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามครับพลตำรวจตรีชัยพรพานิชอัตรา
เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนนั้นเข้าไปสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บ
ที่โดยสารมาในเครื่อง คือรายงานเบื้องต้นเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกสี่เมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งทั้งหมดก็ยืนยันตรงกันว่าเครื่องบินบินมาตามเส้นทางปกติ
เพื่อจะไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุแล้วเครื่องยนต์เกิดขัดข้อง
นักบินไม่สามารถขับต่อไปได้
รายละเอียดทั้งหมดนั้นจะถูกนำมาประกอบสำนวนการสอบสวน
รวมไปถึงการตรวจพิสูจน์ซากเครื่องบินที่เสียหายจากผู้เชี่ยวชาญ
และข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลการบินนะครับ
เกี่ยวกับการตรวจสอบใบอนุญาตการบินด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม